และช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับถนนราชดำเนินมีการเปิดไฟที่มีการประดับตกแต่งเอาไว้แล้วนะครับ
สำหรับเตรียมพร้อมในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครับ
ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทางกรุงเทพมหานครได้เริ่มเปิดไฟประดับเส้นทาง
ทั้งถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลางและถนนราชดำเนินนอกอย่างสวยงามตลอดเส้นทาง
รวมทั้งบริเวณรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อเตรียมสถานที่สำหรับงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกให้สวยงามสมพระเกียรติ
โดยบนถนนราชดำเนินนอกและถนนราชดำเนินกลางได้มีการประดับตกแต่งต้นไม้สองข้างทางด้วยกล้วยไม้ครับ
ไม้ดอกไม้ประดับตลอดแนวถนน รวมทั้งสถานที่สำคัญอย่างสะพานมัฆวานรังสรรค์สะพานผ่านฟ้าลีลาศ
อนุสาวรีประชาธิปไตยก็มีการประดับดอกไม้แล้วก็ไฟอย่างสวยงามเช่นเดียวกัน
ทางนี้ทางกรุงเทพมหานครก็จะมีการประดับดอกไม้ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ครับ
ซึ่งรัฐบาลนะคะขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จเลียบพระพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมากไปยังวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ
มลมังคลารามในวันที่ห้าพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
และในวันที่ หก พฤษภาคม ในโอกาสเสด็จออกณสีหบัญชรพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท
เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีร่วมกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ